ฝรั่งเอาก้อนอิฐสามก้อนเนี่ยไปจากโบราณสถานล่าสุดขอส่งคืนอยู่ไม่ไหวแล้ว
ทุกอย่างมันถูกสร้างขึ้นมาด้วยความเคารพความเชื่อ
เมื่อดวงจิตหลุดเนี่ยบางทีมันมีติดอยู่กับสิ่งนั้นๆมีความอาฆาตแค้นอยู่เนี่ย
มีคนเนี่ยมาลักลอบขุดส่วนใหญ่แล้วโจรพวกนี้ตายเหมือนหมาข้างถนน
กระเด็นตกลงมาจากรถเมล์ คอหักตาย ตาย
กว่าคนที่ร่วมก่อการทั้งหมดตายทั้งหมดภายในหนึ่ง โอ้โห